เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของตรุษจีน
เราคุยกันแบบต่อเนื่องเลยนะเพราะว่าใกล้จะถึงเทศกาลตรุษจีนแล้ว
ถ้าหากพูดถึงตรุษจีนแล้วเนี่ยคุณนิวนาวคุณนึกถึงอะไร?
หลายอย่างนะคุณคะนึกถึงมังกรนึกถึงแป๊ะยิ้มนึกถึงอังเปล่า อังเปล่านะ
ต้องเป็นซองสีแดงใช่แล้วถ้าเป็นซองสีขาวก็ซองผ้าป่านะครับ
แต่ว่าในช่วงตรุษจีนเนี่ยนะฮะเป็นซองแดงแต่ว่าที่ผมจะพาไปดูเนี่ยนะครับ
เป็นอีกหนึ่งการละเล่นที่หลายคนเด็กน่าจะชื่นชอบ
ไอ้ลูกป๋องแป๋งป้องแป้งแบบนี้แต่ว่าเป็นป๋องแป๋งไม่ธรรมดา
เป็นมังกรป๋องแป๋งนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าหน้าตามันเป็นอย่างไร
นี่แหละครับมังกรป๋องแป๋งนะครับเป็นของเล่นเด็กที่หาซื้อได้ยากแล้วล่ะ
ในช่วงนี้ยุคสมัยนี้แต่ว่าจะหาซื้อได้ในงานวันตรุษจีนครับ
แล้วก็งานงิ้วในประเทศไทยเท่านั้น
ปัจจุบันนะครับหาแทบไม่ได้แล้วอย่างที่ผมบอกไปเนื่องจากคนทำอาชีพของเล่นมังกรป๋องแปงเนี่ย
เหลือน้อยมากแต่สำหรับชาวบ้านบางปรองนะครับ
เขตเทศบาลนครนครสวรรค์ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เนี่ย
ยังคงยึดทำอาชีพหลักมานานหลายสิบปีแล้วล่ะครับ
วิธีการทำมังกรปองแปงนั้นถือว่าค่อนข้างยากนะเนื่องจากเป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือ
ใช้มือทุกขั้นตอนต้องประนีตกว่าจะทำออกมาได้
แต่ละชิ้นงานใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเพ้นลายเกล็ดมังกรลงบนผ้าการเย็บลำตัวมังกรนะครับ
รวมถึงการใส่นุ่นลงไปให้มันดูสมจริงสมจังด้วย
ทั้งส่วนหัวลำตัวขานอกจากนี้เขายังเพิ่มนี่เข้าไปด้วยคุณนิวนาว
โหทันสมัยไฮโทไฮโซไฮโซไฮเทคเป็นมังกร สี่จุดศูนย์

เอาล่ะไปถามคนนี้นะครับนายเฮงแซ่เงี๊ยบอายุห้าสิบเอ็ดปี
อาชีพทำมังกรปองแปงบอกว่าตนเองนั้นสืบทอดการทำมังกรปองแปง
ได้กว่าสิบปีแล้วแม้ว่ามังกรปองแปงจะขายได้ในช่วงงานตรุษจีน
หรือว่างานงิ้วตามจังหวัดต่างแต่ที่ผ่านมาก็มีเด็กเล็กไปจนถึงผู้ใหญ่นะ
ก็ซื้อมังกรปองแปงไปเล่นหรือว่าเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับ

จากจะขายมังกรปองแปงแล้วยังมีสิงโตสิงโตเนี่ยที่

ที่เขาเชิดกันเอามาทำเป็นของเล่นเล็กแบบนี้ก็ขายได้ด้วยเป็นสิงโตป๋องแป๋งนะครับราคาเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ตัวละห้าสิบ
บาทไม่ถูกแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปราคากำลังดีนะครับ
ซื้อให้ลูกเด็กเล็กแดงเล่นก็น่าสนใจด้วยนะครับส่วนหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้
นายเฮงมังกรป๋องแป๋งนะคะโอ้โหเป็นของเล่นของฝากนะ
คนทำก็หมดกำลังใจอาจจะไม่ทำอีกก็ทำให้มันไม่สมบูรณ์
ไอ้ลูกปองแป๋งเนี่ยนะมันจริงมันมาตั้งแต่สมัยยุคโบราณแล้วแหละ
ชาวจีนที่เขาอบพยพมาที่เมืองไทยเนี่ย
คนที่เขามีอาชีพย้อมผ้าขาย

เวลาเขาหาเดินทางไปที่ไหนนะ
เขาจะหาบไอ้ปี๊บที่เอาไว้ย้อมผ้า
ไปตามบ้านต่างแล้วก็จะมีป๋องแป๋งเนี่ย

ย้อมผ้าย้อมผ้าย้อมผ้ากันไหมย้อมผ้าย้อมผ้า

แล้วก็เด็กเขาจะชอบออกมาเล่นด้วยไง

ยังมีอยู่แบบตามพื้นที่ตามต่างจังหวัดก็แล้วแต่

ในช่วงของช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะ